กรมสรรพสามิตบุกจับโรงงานผลิตสุราเถื่อนย่านบางบอน
ก็พบสุราหมักกว่า สองร้อย ถัง
มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับเป็นสุราขาว
ซึ่งก็จะมีกลุ่มลูกค้าเป็นเกษตรกรแล้วก็ผู้ใช้แรงงาน
เจ้าหน้าที่ก็เตือนนะครับว่าหากประชาชนบริโภคไป

แล้วก็คาดว่ายังมีผู้ลักลอบผลิตอีกหลายราย
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
แกลลอนบรรจุสุรากว่า สองร้อย ใบ
ถูกเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตรและทหารตรวจยึดได้ภายในโกดังแห่งหนึ่ง
ในซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสามสิบสาม เขตบางบอน
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการลักลอบผลิตสุราเถื่อน
เจ้าหน้าที่จึงส่งสายลับลงพื้นที่เพื่อหาข่าว
จนทราบว่าโกดังแห่งนี้ลักลอบผลิตมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
จากการตรวจค้นพบสุรากว่า สองหมื่นสองพัน ลิตร
ที่ส่วนหนึ่งอยู่ในขั้นตอนของการหมัก
ถูกบรรจุในแกลลอนกว่า สองร้อย ใบ
เครื่องต้มสุราและถังแก๊สสิบสี่เตา

ซึ่งใช้เป็นหัวเชื้อหมักกว่า สี่สิบ กล่อง
ระหว่างตรวจค้นพบนายสมบัติคำบุญมี
รับว่าเป็นเจ้าของโกดังนี้
ก่อนให้การว่าได้เช่าโกดังมาอีกทอดหนึ่ง
แต่ละเดือนมีรายได้สูงกว่าแสนบาท
โดยหลังจากกลั่นสุราจนได้ที่
จะมีลูกค้ารับไปขายต่ออีกทอดหนึ่ง
จับเองชนเองแล้วก็หาลูกค้าเองหมด ไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยเราจะไปทำอะไรต่อ ส่ง พอต้มเสร็จแล้วก็ส่งอย่างเดียว ส่งที่ไหนบ้าง ส่งที่นี่ที่เดียว เขามีลูกค้ามารับอะไรอย่างนี้ รายได้ก็จะเป็นแสน ครับผมตกอยู่ประมาณนั้น จากการตรวจสอบพบว่าโกดังแห่งนี้
ลักลอบผลิตสุราเถื่อนมานานกว่าหนึ่งปี

กลุ่มลูกค้าจะเป็นเกษตรกรและผู้ใช้แรงงาน
เนื่องจากทั้งหมดนั้นมีราคาถูกและหาซื้อได้โดยง่าย

เหนือจากทางเจ้าหน้าที่จะจับกลุ่มดำเนินคดีแล้ว
ยังจะมีการนำไปตรวจหาสารที่อยู่ในน้ำสุรานี้

เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
สุราเถื่อนที่จับกลุ่มได้ส่วนใหญ่จะผสมยาฆ่าย่า

เพราะเชื่อว่าจะผลิตแอลกอฮอล์ได้เร็วขึ้น
แต่สารเหล่านี้ล้วนเป็นสารที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย
หากบริโภคเข้าไปอาจทำให้เสียชีวิตได้
จะลงไปอยู่ในนี้ผสมกันไปนะฮะ แล้วต้มน้ำก็จะเป็นสีๆไป จะเป็นเป็นเรียกเรียกเป็นยาดอง เรียกเป็นยาดอง นะครับพวกนี้ก็จะเป็นยาดอง หมักไปนานๆมันก็จะเป็นสีแดงสีอะไรแล้วแต่สูตรแล้วแต่สมุนไพรเรามีสมสารมีพื้นที่นะครับเราก็มีการสืบทราบอยู่ พวกยาดอง
ขณะเดียวกันก็มีแจ้งผู้แจ้งเบาะแสไปทางหนึ่งเจ็ด

สุราเถื่อนที่จับกลุ่มได้ในครั้งนี้
มีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านสามแสนบาท
ซึ่งเมื่อถูกนำออกจำหน่ายในตลาด

จากการเก็บภาษีถึง สามแสน บาท
ซึ่งนอกเหนือจากโรงงานแห่งนี้

รวมถึงข้อหาตามพรบสิ่งแวดล้อม

ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี